อาวุธปืนมันคงหาง่ายจริงเพราะพกกันไปยิงที่ไหนก็ได้
ล่าสุดนี้ก็ตามไปยิงกันนะคะที่ร้านหมูกระทะ
บุกยิงถล่มใช้คำว่า ยี่สิบสามสิบ นัดไปดูค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โหนี่มันสนามรบหรือร้านหมูกระทะกันแน่ฮะ
โอ้โหคุณประหนึ่งสนามรบเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าดวนปืนยิงกันแบบนี้
ไม่ได้เห็นตอนเกิดเหตุแต่ว่าบันทึกเสียงปืนเอาไว้ได้
เสียงกระสุนปืนเนี่ยดัง ยี่สิบถึงสามสิบ นัดนะคะคุณผู้ชมคะ
เกิดขึ้นหลายจังหวะเลยกระทั่งเสียงปืนสงบลงกลายเป็นว่ามีคนตายค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยพอหลังจากเกิดเหตุปุ๊บ
มีพระเพื่อนออกไปแต่มีคนเจ็บคนนึงเนี่ยพยายามว่ายน้ำหนีตายข้ามคลองนะคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุตำรวจไปตรวจสอบที่ร้านหมูกระทะแห่งนี้อยู่ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรี
เจอศพของคนตายชื่อนายโยค่ะ เกิดเหตุการณ์ในกลางดึกนะ
ตามเวลาเนี่ยตีหนึ่งกว่านะฮะ ใช่ค่ะประมาณสักตีหนึ่งครึ่งอะนะคะ
นายสุริโยทรัพย์ประเสริฐอายุสี่สิบเอ็ดปีสภาพของเขาคือนอนหงาย
มีเลือดออกปากบาดแผลถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาด
กระสุนเข้าที่หัวไหล่ขวาแต่คุณผู้ชมคะในเหตุการณ์เนี้ย
มันต้องมีอาวุธปืนเยอะมากเลยเพราะตำรวจบอกว่าไปเจอกระสุนปืนถึงสามขนาด
ทั้งสิบเอ็ดมมลูกซองและจุดสามแปดและนอกจากมีคนตายเป็นนายโยแล้ว
ยังเจอคนเจ็บอีกสองคนด้วยคนเจ็บชื่อในอาร์มถูกยิงที่ขา
และอีกคนนึงคือนายสันติค่ะเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลสิงห์บุรีไปนะคะ
ไปสอบถามทางด้านของพนักงานร้านหมูกระทะมาสอบปากคำ
คนหนึ่งชื่อในเอิร์ทเอิร์ทเนี่ยเป็นเพื่อนของโยคนตาย
เล่าบอกว่าผมนี่แหละคือคนขับรถกระบะมารับเพื่อนตอนเกิดเหตุ
แล้วเอิร์ทบอกแต่ผมไม่ได้เข้าไปในร้านนะผมรออยู่ในรถ
ส่วนเรื่องอื่นให้ไปถามตำรวจเพราะผมให้ปากคำไปหมดแล้ว
ต้องมารับในเอิร์ทเพราะอะไรช่วงนั้นร้านหมูกระทะคือเลิกแล้วไง
กำลังเลิกแล้วฮะกำลังปิดร้านแล้วนะฮะ
ทีนี้ทางฝั่งของนายวินยูค่ะวินยูเป็นใคร
เป็นพ่อของคนเจ็บอีกคนนึงที่ไปกับคนตายนี่แหละ
ก็มาแจ้งความพ่อบอกว่าลูกชายผมเนี่ยถูกยิงบาดเจ็บเหมือนกัน
โดนอาวุธปืนลูกซองมาจากในร้านหมูกระทะโดนที่ขาทั้งสองข้างเลย
ผมสงสัยนะว่าปืนลูกซองอันนี้ที่ยิงลูกผมเป็นของเจ้าของร้านหมูกระทะแน่นอน
เพราะผมเคยเห็นเจ้าของร้านนี้เขาโพสต์ภาพลงในเฟซบุ๊กมาก่อน
เอาล่ะครับเกิดอะไรขึ้นฮะหมูร้านหมูกระทะกลายเป็นสนามรบ
ต้องไปถามเจ้าของร้านหมูกระทะนี่นะ
เจ้าของร้านคนนี้ชื่อนายสมรรถะไทยสถินะคะบอกว่าเปิดร้านมาสามวันเอง

ก่อนเกิดเหตุนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ดีนายโยเนี่ยมากับเพื่อนเป็นสิบคนเลย
แล้วพยายามมาตะโกนหานายอามอามเป็นใครอามเป็นหุ้นส่วนของร้านกับผมนี่แหละ
พอหาอามตะโกนใหญ่แล้วจากนั้นไม่ทันอะไรเลยก็ชักปืนออกมา
กลายเป็นว่ามีการยิงต่อสู้กันผมก็หนีทันที
เพราะว่าอีกฝั่งนึงคือยิงกันขนาดนั้นเขาบอกว่าเจ้าของร้านบอกว่าตอนจังหวะนั้นเขาวิ่งหนีกันหมดเลยนะคะ
เจ้าของร้านบอกแบบนี้ฝั่งผมเนี่ยไม่ได้พกปืนหลายกระบอกนะ

ไม่ใช่ยิงออกไปสู้กับเขาปั้งเนี่ยผมก็ไม่ได้พกปืนหลายกระบอก

คำให้การของเจ้าของร้าน นะ ใช่ คือไม่เกี่ยวกับเขาว่าอย่างนั้นเถอะนะคะขณะที่อีกคนนึงนะคะในมอนในมอนคนนี้คือคนที่ไปกับนายโยนะคะคน
เนี่ยอยู่แก๊งอีกาแล้วก็เสือข้ามเดือนที่แล้วเคยมีปัญหากันมาก่อนกับในอาม
แจ้งความเคลียร์กันแล้วแต่กลายเป็นว่าเคลียร์กันไม่จบคืนเกิดเหตุเนี่ยพอพวกผมไปเที่ยวผับผับใกล้เลิกออกมาเจอในอาร์มไง
ที่ร้านหมูกระทะมันก็เลยเป็นเหตุอย่างที่เห็นเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงในมอนค่ะ
ใช่พี่ เขาอยู่กันเยอะ ก็สิบกว่าพี่ ครับ ที่กระหน่ำยิงไปโดนบ้านโดนรถ ใช่พี่เพราะว่าเขาขับยิงพวกผมด้วย
แล้วเราได้ตอบโต้ไหมเพราะว่ามันมีกระสุนไปโดน
ก็มีมีแต่ฝั่งเขาทั้งนั้นเลยที่ยิงมาจากทางนู้นนะพี่

ก็มีพี่ที่ว่าเขายิงสู้กันนั่นนะพี่มีปืนแค่กระบอกเดียว
พวกผมไม่ได้ยิงกันเลยเพราะว่าไม่มีอะไรเลย
คือนี่ก็เป็นทางฝั่งของคนตายนะคะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
แล้วทีนี้ทางคดีว่ายังไงตำรวจสภ.เมืองสิงห์บุรีบอกแบบนี้ว่า

ตอนเกิดเหตุแน่นอนว่าต้องมีอาวุธปืนมากกว่าห้ากระบอก

ตำรวจต้องสืบเชิงลึกด้วยนะฮะ
แก๊งอลังสิงห์บุรีกับแก๊งอีกาและแก๊งเสือข้ามเนี่ย
เขาทำอะไรเขาทำไมถึงมาปะทะกันมีอาวุธกันแบบนี้นะ
แล้วก็จะไปก่อเหตุอะไรอีกหรือเปล่านะครับ
รวมถึงการก่อเหตุอาธิกรรมอื่นด้วยนะฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงวันหยุดนะครับ